เขาบอกว่าเป็นบุคคลผู้หวังดี

แบบนี้มันเรียกหวังดี

แล้วจะชี้ทำไมไกลขนาดนั้น

หลายคนบอกโอ้ยนี่ชี้
ตรงใกล้ๆเอาตรงล้อเลยตรง นั้นเลยก็ได้มีเขียนหัวใจไว้สองดวงอีก ค่ะ
โอ้โหเล่นมีบอกพี่ตามหนูมาไปตามเลยนะไปตามทาง

พอตามมาอีกเสร็จมาชี้ตรงนี้

ล้อพี่โดนตะปูพร้อมหัวใจอีกสองดวง

โถเจ้าของเขาบอกเห็นแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นลมกับตะปู
หรือว่าเป็นลมกับไอ้สีเมจิกที่ถูกเขียนไว้รอบคันเนี่ยแหละค่ะ
เออนะหลายคนก็มาคอมเมนต์เยอะเลยนะ
เขาบอกแม้บางคนเขาบอกก็เนี่ยเราดูจ้าจะเป็นหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่า
เขาบอกว่าเจ็บกว่าโดนตะปูก็ค่าทำสีนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะรอบคันแน่สงสัยคือกลัวพี่เขาไม่ได้ใช้ประกันชั้นหนึ่งเคลมรอบคัน